เจ้าหน้าที่ขับรถไล่ล่าเอเย่นค้ายาเสพติดนะคะ
แล้วเอเย่นค้ายาเสพติดรายนี้ก็หนี
แต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็รวบตัวเอาไว้ได้
แล้วก็ของกลางที่เจอเนี่ยนะคุณผู้ชม
ยาบ้าหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสามเม็ดนะ

เจ้าตัวบอกว่าอ๋อก็กำลังจะแต่งงานอะ
ก็เลยค้ายาหาเงินเป็นค่าสินสอด

หาค่าสินสอดแล้วยังไงถูกจับ
แต่งงานก็ไม่ได้แต่งเงินก็ไม่ได้

และสพท่ายางหลายนายเลยนะคะ
ขับรถไล่ล่าเอเย่นค้ายาเสพติด
ขับรถเก๋งฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่

แต่สุดท้ายรถของคนร้ายนี่ค่ะ
เสียหลักตกลงไปในคลองชลประธานสายสามแบบนี้

หน้าโรงเรียนท่ายางวิทยาที่ตำบลท่าคอย
อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี

คนร้ายก็ติดอยู่ในรถไงคะ ครับ
ออกมาไม่ได้แต่ก็พยายามที่จะแกะถุงพลาสติกที่มียาเสพติดแล้วโปรยทิ้งน้ำ

แต่เจ้าหน้าที่กระโดดลงไปล็อกตัวเอาไว้ได้ทันค่ะครับ

นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้ได้เป็นของกลางนะคะ
มียาไอซ์ก็แยกเป็นถุงถุง
แล้วก็มีเศษยาไอซ์หล่นเกลื่อนเลยนะคะ
รวมแล้วเนี่ยถ้าในส่วนของยาไอซ์ประมาณสักยี่สิบกว่ากรัมได้
ผู้ต้องหาคนนี้ชื่อว่านายธีรศักดิ์เพียวอยู่หรือในบอย

เป็นชาวอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะคะ
ก็รับสารภาพว่าตัวเองไม่ได้มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง
เช่าห้องอยู่กับแฟนสาวที่หมู่บ้านนิคมตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำ
รับซื้อยาบ้าและยาไอซ์มาจากเพื่อน

ตั้งใจว่าค้ายาเสพติดเพื่อจะเก็บเงินไปแต่งงาน
แล้วพ่อแฟนเนี่ยเรียกสินสอดสองแสนบาท
ก็เลยกะว่าเนี่ยก็ค้ายาไปเรื่อย
เก็บเงินไปเรื่อยเก็บเล็กผสมน้อย
กะว่าพอได้เงินครบสองแสนจะไปขอแฟนแต่งงาน

นายธีรศักดิ์ก็นำเจ้าหน้าที่ไปที่ห้องเช่านะคะ
ก็ไปตรวจค้นยาเสพติดนะคะ
มียาเสพติดซุกซ่อนอยู่ในตุ๊กตาในห้องนอนด้วยค่ะ
ยาบ้าอย่างที่บอกค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสามเมตร
ไอซ์อีกสี่สิบกรัมนะคะ
พฤติกรรมของผู้ต้องหารายนี้เนี่ย
ทางตำรวจชุดสืบสวนสพท่ายาง
เขาบอกว่าได้จับกลุ่มตัวในก้อนามสมมุตินะคะ
แล้วก็มีของกลางเป็นยาไอซ์สิบสี่กรัม
แล้วก็มีการประสานเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภูทรจังหวัดเพชรบุรี
เสริมกำลังทำการขยายผล
ก้อคนนี้ค่ะโทรศัพท์สั่งซื้อยาไอซ์จากนายธีรศักดิ์คนนี้
โอ้นี่สงสัยจะแฟนสาวที่ว่าเป็นว่าที่เจ้าสาว

เงินสองแสนไปให้พ่อตาเนี่ย
ในก้อถูกจับก่อนในก้อโทรหานายธีรศักดิ์คนนี้สั่งซื้อยา ครับ

กันไปส่งของที่ริมคลองชลประธานสายสาม ตำรวจไป อืม
เขาก็พยายามขับหนีแต่รถก็ตกคลอง
แล้วก็เลยรวบตัวได้แล้วก็ของกลางเต็มเลยนะคะ
บอกว่าถ้าได้ครบสองแสนเดี๋ยวผมจะเลิกแล้ว
แต่ดูจากพฤติกรรมเนี่ยลักษณะการซ่อนยาซุกยาไว้ถึงขั้น
ผ่าตุ๊กตาซ่อนยาบ้ายาไอซ์เนี่ย
จำนวนยาบ้าที่เป็นหลักพันแล้วเยอะแบบนี้เนี่ยนะคะ

มียาเสพติดในครอบครองเพื่อจำหน่ายและจำหน่ายคือจำนวนมันเยอะ
ดูแล้วท่าทางไม่ใช่ว่าจะทำแค่แป๊บเดียวอะ